โดยรุ่นใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue
พาวเวอร์ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
เข็มยาว๑๒เข็มสั้น๑
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์จะเป็นอะไรไม่ได้นะครับ
นอกจากรายการร้องได้ให้ล้าน

แล้วก็ความสุข
ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับไม่ต้องมีความสามารถ
ถึงขั้นร้องเพราะออกแผ่นเสียงกันเลย

ครบสิบเพลงหยิบไปเลยนะครับ
ล้านบาท
ที่มาร่วมรายการของเราเนี่ยก็มีทั้งมาจากทางบ้าน
มีทั้งเป็นชาวบ้านเป็นนักร้องสมัครเล่นนักร้องงานประกวด
ทุกท่านเนี่ยมีสิทธิ์เข้ามาร่วมรายการของเราได้
เพียงแต่คุณสมัครเข้ามาแล้วคุณคิดว่าคุณมีความสามารถทางในด้านการร้องเพลงลูกทุ่งให้ถูกต้องจริง
ค่ะขอต้อนรับนะคะทั้งห้าท่านนะคะ
คุณหนุ่ยคุณบันเจิดคุณเพิ่มภูมิคุณอ้ำแล้วก็

สวยรอนี่คือผู้ที่รอนะฮะ
รอวันที่จะได้ขึ้นมาหยิบเงินล้านวันนี้นะครับ
ก็มีมากมายหลายอาชีพ
เทปที่ผ่านมาโอ้โหเหมือนเคาะซ้ำกำซัดให้กับผู้แข่งขันแต่ละคนนะคะ

ก็ยังไม่ได้บางคนได้เพลงแรกตัวช่วยก็ไม่ยอมใช้ล่วง

แต่ว่าเธอคนนี้ค่ะเธอคนนี้ได้มาแก้ไขคำศัพท์แล้วทำให้เราผ่านพ้น

คุณแม่นะครับ เป็นไงครับน้องเชเอมไปฝึกปลืออะไรมา
ก็จดเพลงจดเนื้อเพลงเพิ่มขึ้นค่ะ
เพิ่มขึ้น คือเราไม่รู้ว่าเราจะได้เพลงอะไรซึ่งเพลง
ที่มีอยู่นะตอนนี้มันเป็นร้อยเป็น พันเพลงเลยค่ะเราก็ต้องแบบพยายามจดมากขึ้น

ก็ช่วยบอกเขาว่าให้ดูเนื้อมากกว่าดูเนื้อไม่ต้องร้องเสียงดีให้ดูเนื้อเพราะเสียงดีอยู่แล้ว
มีแอบไปบนบานสารกล่าวที่ไหนไหมแม่
ไม่ได้บนแต่พาเขาจะชวนไปไหว้

ขอโทษขอโทษอยากให้ตัวรอด
พร้อมนะครับเชเอม พร้อมค่ะ อ่าถ้าพร้อมแล้ว พร้อมค่ะ พร้อมค่ะ
เพลงที่ห้านี้มีมูลค่าหกหมื่นบาทอินโทรเพลงที่ห้า มาเลยครับ
แท้ใช่ค่ะ อ่านะฮะเดี๋ยวให้เวลาไปไต่ตรองนะครับ
เรามาถามข้างล่างกันเลยนะฮะข้างล่างเริ่มมีการซุบซิบนินทานะฮะ

ผู้ทรงความรู้ของเราคุณหนุ่ย

คุณหนุ่ยคิดว่าเขาน่าจะร้องได้ไหม

อันนี้เป็นความคิดเห็นของคุณหนุ่ย
มาถึงสุภาพสตรีดีกว่านะคะคุณอ้ำ
คิดว่าน่าจะเล่นค่ะเพราะว่าเพลงนี้โดยทั่วไปแล้วนักร้องส่วนมากจะ

มีค่ะอาจจะเป็นคำช่วงท้ายอะค่ะนิดนึง

ก็เคยร้องเล่นอยู่บ้างค่ะ
มันจะมีอยู่คำหนึ่งค่ะแต่ว่าคิดว่าถ้าฟังฟังต้นฉบับมาดีๆก็ไม่น่าจะพลาดค่ะ
คุณอ้ำกับคุณน้ำส้มก็บอกว่ามีท้ายนิดหน่อยนิดหน่อย
ใจตรงกันไหมคะที่เขาบอกว่ามีท้ายนิดหน่อยเนี่ย
ที่คิดไว้คือมีแค่หนึ่งคำค่ะ
คำเดียวนะฮะที่คิดว่าน่าจะมีปัญหา
แต่แต่คิดว่าที่เอ็มร้องคำนี้น่าจะถูกคิดว่า มั่นใจค่ะ น่าจะถูก
ถ้าแบบนี้แล้วก็มามาตอบคำถามกันเลยนะครับ
ฟังไปแล้วนะฮะอินโทรเพลงที่ห้ามูลค่าหกหมื่นบาทนะครับ
เอมครับตกลงว่าจะเล่นหรือจะหยุดครับ

ฟังอินโทรแล้วตกลงเล่นต่อคือต้องร้องนะครับ
เอมครับตกลงว่าจะใช้หรือไม่ใช้ครับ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

เป็นไปตามคาดนะคะอย่างที่ทุกคนคาดเดานะ

มูลค่าหกหมื่นบาท

เพลง มาครับ โชคดีค่ะคุณเจมส์ อยู่
สวัสดีครับเจ๊เอม
จากมาไม่สนใจ
เตือนเหมือนคำยุย
ตามัวมืดมองไม่เห็นใคร
สุดท้ายจึงต้องเจ็บโอ้กรุงเทพฟ้าใส
แสงไฟสว่างแต่หนทางมืดมน
เจอแต่คนรวยๆหน้าตาสวยมากมี
แต่คนใจดีไม่เห็นมีเลยสักคน
เจอที่ไรเห็นมีแต่แกล้ง
เสียดแทงหรือไทยเราเหลือทน
ต้องยอมพลีกายแลกกับความจน
ฉันจึงมองมนก็เพราะคนกรุงเทพลวง

อยากฟังทั้งเพลงเลย

เสียงเย็นเข้ากับเพลงคิดว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ถ้าได้เพลงนี้นี่หกหมื่นบาทเลยนะนะ
สำหรับเพลงที่ห้านะครับมูลค่าหกหมื่นบาทนะครับ

ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ได้
เอาละครับ สำหรับเพลงที่ห้านะครับ
มูลค่าหกหมื่นบาท

ร้อง
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง